กับคู่นี้นะคะคุณมิ้นท์ชะลิดา
พูดเรื่องเพื่อนแก๊งเฟอร์บี้คุณแมท

ก็เลยขอพูดเรื่องความรักนะคะ
ที่เขาไปเที่ยวกับคุณภูผาที่ละนอง
ช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาหลายคนบอกเห็นภาพแบบ

แล้วคุณพ่อคุณแม่ปล่อยไปแบบนี้หรือไม่นะคะ
เอามิ้นท์ดีกว่าว่าหวานขนาดไหนนะคะไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ

ไม่เดือดไม่เดือดเพราะว่าก่อนหน้านี้เพิ่งไปโบลาโบร่ามา
อันนี้ก็เลยแบบเบาไปนอนพักผ่อนเปลี่ยนที่อะไรอย่างนี้ชมบรรยากาศ

ไม่ค่ะไปกันทั้งครอบครัวประมาณสิบกว่าคน
แล้วก็พี่ช่างแต่งหน้าสไตลิตอะไรอย่างนี้ค่ะ

เหมือนขอบคุณเขาทั้งปีที่แบบดูแลเราอะไรอย่างนี้
ไม่มีเลยค่ะเพราะว่าน้องก็อยู่ครบด้วย
เราไปทั้งคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างนี้ครบกันหมดเลย

ช้ากันน่ารัก

คนแซวเยอะไหมคะว่าช่วงนี้ดูหวานมาก
ก็มีแซวบ้างเรื่อยประปรายอะค่ะ

เป็นครอบครัวใหญ่นะคะสบายใจได้หายห่วงค่ะ